สวัสดีค่ะสวัสดีครับสัญจรทั่วอาทิตย์ ก็ติดทั่วไทยนะครับ
ติดตามในตลอดข่าว สุขกันเธอเรา เมื่อวานวันเสาร์ สุดสัปดาห์
วันนี้อาทิตย์ เพลงอะไร พรุ่งนี้วันจันทร์ โอ๊ยเวียนหัว
ก็แบบว่าลีลาลีลา คุณเคยเห็นไหมล่ะคนเต้นอย่างนี้ไหมรอบโบสถ์อะ
เมื่อไหร่ถึงอะ เดินหน้าไปก้าวหนึ่งถอยหลังสักสองสามก้าว เออ
เดินหน้าหนึ่งถอยสอง ไม่ต้องไป ไม่ต้องถึงไหนกันพอดี
มาเจอกับเราวันนี้สนุกสนานนะครับรวบรวมเรื่องราวสุดแปลกสุดทึ่ง
แล้วก็เรื่องราวดีด้วย ใช่แล้วเรื่องราวน่าสนใจมากมาย
ของกินเด็ดของโบราณของเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
ก็มีมาฝากเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ
ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารกันในตลอดข่าววันนี้ล่ะ
เรามาพูดคุยกันหน่อยผ่านทางช่องทางไลน์ ถูกต้องค่ะ
วันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยมาทักทายกันหน่อย
สำหรับแฟนรายการหรือว่าคุณผู้ชมที่เปิดมาดูเราตอนนี้นะคะ
ส่งไลน์มาเลยส่งฟรีส่งเท่าไหร่ก็ได้ส่งมา
มีอะไรอยากจะถามมีอะไรอยากจะบอกก็บอกกันมาได้
อย่างเช่นสภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงดูอยู่จากที่ไหน
หรือว่าอยากจะทักทายเราก็ได้เช่นเดียวกัน
บอกโอ้คุณชนะวันนี้ดูอ้วนขึ้นก็ทำได้

เพราะว่าทักไปเรื่อยมันจะเริ่มพองขึ้นเรื่อย
มันไม่ฟีบลงเหรอ เออมันไม่ฟีบลงนี่
ทุกวันนี้งงนะว่าเป็นคนหรือว่าคางคก
เอ้าพยายามเอาลงพยายามเอาออกแล้วแล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณผู้ชมยังสามารถติดตามพวกเราได้นะครับทางแฟนเพจ

เข้าไปกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันได้
เมื่อสักครู่นี้เราไปเต้นกันดุ๊กดิ๊กอยู่ในนั้นแล้ว
หรือว่าใครได้เสื้อยืดไปแล้วอยากจะถ่ายส่งมาให้เราดู
ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
ชอบก็ให้กดไลค์แต่ถ้าถูกใจให้กดเลิฟ

ช่วงแรกพาไปท่องเที่ยวกันก่อน
เป็นการท่องเที่ยวแบบวิถีไทยนั่นเองนะครับ
พาไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ที่นี่เขาบอกว่ามีชื่อว่าหลาดริมน้ำผ่านพอ
มีอะไรดีไปดูกันค่ะ
หลาดหลาดเนี่ยภาษาใต้คือตลาด

ไปกันที่ถนนคนเดินริมแม่น้ำตาปี

จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปลาดที่นครศรีธรรมราชนะคะที่นี่เนี่ยเขาจะ ไปลาด
โดยใช้ชื่อว่าหลาดริมน้ำพานพอ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบวิถีไทยนั่นเอง

ลดความเหลื่อมล้ำของสังคม

การเข้าถึงบริการของรัฐนั่นเอง

โดยมีการเร่งสร้างโอกาสอาชีพ
แล้วก็ยกระดับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
ผลิตภัณฑ์ชุมชนให้ได้มาตรฐาน
รวมถึงสร้างแนวทางช่วยเหลือกลุ่มประกอบอาชีพ

ผู้ประกอบการสินค้าชุมชนเกษตรด้วยนะคะ

ดำเนินโครงการจัดตลาดนัดริมน้ำพานพอ
บนถนนคนเดินริมแม่น้ำตาปี
เพื่อเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
แปลว่าของที่นี่จะราคาถูก
เป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวตำบลไม้เรียง
ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายด้วย

ให้ทั้งเด็กน้อยนะคะได้เยาวชน
รวมไปถึงผู้สูงอายุมาแสดงศิลปะวัฒนธรรม
ผู้สูงอายุบางท่านเขาก็จะมาเล่นดนตรีไทย

มีจุดที่จะส่งเสริมกิจกรรมในพื้นที่นี้ด้วย
ตลาดแห่งนี้เปิดเฉพาะวันเสาร์นะคะคุณผู้ชม

ไปเมื่อวานได้แต่วันนี้ไม่ต้องไป
เพราะว่าเปิดทุกวันเสาร์ตั้งแต่สิบโมงจนถึงสามทุ่ม

งั้นก็อดใจรอหน่อยเสาร์หน้า

เห็นไหมเมื่อสักครู่มีของขายเยอะกระบอกไม้ไผ่อะไรไม่รู้

มีสินค้าแบบโอท็อปด้วยของดีของในจังหวัดด้วย
ที่สำคัญอย่างที่บอกไปราคาถูก

ครับส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปสนุกสนานกับช่วงตลอดข่าวขำนี่
ไปดูลีลาแบบนี้แม่ไม้มวยไทย
แต่ว่าไม่ใช่แม่ไม้มวยไทยบนเวทีนะ

มวยทะเลมวยตับจากมวยต่างที่เขาต่อยกันแบบว่าสร้างความสนุกสนาน

ไม่ได้ต่อยกันเอาจริงเอาจังไปติดตามเลย
เรารวมกันมาแล้วในตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
วันนี้มาพบกับการชกมวยหลากหลายรูปแบบ
ทั้งมวยทะเลที่ต้องเซมวยตับจากที่ต้องฟัง
จะมันจะเฮจะเซแค่ไหนไปดูกันครับ
งานนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มคมขวัญกันด้วยรอยสักที่น่ากลัว

สักลายขนาดนี้เนี่ยต้องน่ากลัวเบอร์ไหนล่ะครับเนี่ย
แค่นี้ยังไม่พอนะการเปิดตัวของนักมวยเนี่ยมันก็ทรงพลังกันสุดๆแล้วครับ
ฝ่ายน้ำเงินมีแรงแสงคู่แข่งปะทะกับฝ่ายแดงอาเฮียเพียทุกทาง
สถิติการชกศูนย์ครั้ง เพราะนี่เนี่ยเป็นครั้งแรกของเขาครับ
แต่ดูท่าเหมือนฝ่ายแดงจะแซงทุกทางแล้วครับเปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ
แล้วก็แรงแซงทุกคนจนจนจนจนเฮ้ยตกน้ำคว่ำกันไปแบบนี้ล่ะครับ
ไม่รู้ว่าตั้งใจมาแข่งมวยทะเลหรือมาเล่นน้ำกันแน่นะครับเนี่ย
ถึงเวลาการแข่งขันมาเริ่มกันที่ยกที่หนึ่งก็จดจดจ้องจ้องจ้องจ้องจดจดไม่มีใครออกหมัดกันสักทีครับ
กว่าจะออกหมัดซ้ายหรือขวาก่อนก็ต้องจ้องกันตา

แล้วก็เริ่มออกมาที่ฮุกขวาแล้วก็ปล่อยฮุกซ้ายแล้วก็ละฮุกฮุกเฮ้ยฮุกไม่ทันแล้วครับ
สงสัยคุณพี่ฝ่ายแดงเขาน่าจะชอบเล่นน้ำซะจริงๆละมั้ง ครับ เนี่ย สมัย แย่ง ชิง
หรือในน้ำมันจะมีอะไรนะ

แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ครับขอลองอีกสักยก
เมื่อกี้นี้เนี่ยมันตั้งตัวไม่ทันจริงจ้า
ยืนหน้าท้าทายขนาดนี้เนี่ยก็เลยต้องต้องต้อง
ต้องรีบตกไปตามระเบียบอีกแล้วล่ะครับท่านผู้ช
แม่ตกเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็เลยหมดแรงแบบนี้ล่ะครับ
คู่นี้เนี่ยเขาชกกันมันสุดติ่งกระดิ่งแมวเมียวมันแบบไม่เกรงใจใครจริงๆล่ะครับ

ชกกันแบบไม่เกรงกลัวโอ้ยจะชกมันขนาดไหนก็ตามที่เห็นแบบนี้ล่ะครับ แม่ชกกันจริงจัง
นาดนี้เนี่ยน่าจะส่งไปฝึกซ้อมกับพี่ศรีสะเกษเขานะครับ
เดี๋ยวจะพาไปชิงแชมป์มวยโลก
ปิดท้ายกันด้วยมวยตับจาก
มวยที่ต้องปิดตาต่อยกัน

มันก็ต้องโดนกรรมการแบบนี้บ้างล่ะครับคุณผู้ชม
ม
มายืนขวางทำไมล่ะครับคุณพี่กรรมการ

งานนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวว่า
ผมก็สู้คนนะครับ
แลมแลมเลย

ในวงการคุณสมรักนี่สายตาดีแล้วนะ

เจอกรรมการท่านนี้ไปนี่โอ้โหยังพริ้วเลย

วิ่งหลบได้โอ้โหสุดยอดมากเลยนะ
เออก็คือคนต่อยเนี่ยเขาได้ยินแค่เสียงไง
กรรมการเดินแกรบเอาแล้ว
ใส่ไม่ยั้งแต่กรรมการนี้ต้องบอกว่าสายตาดีจริง

ใช่จริงอันนี้ก็เป็นกีฬาพื้นบ้านเนาะ
เป็นอีกหนึ่งสีสันนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่นะ
ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตาม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาหารการกิน

เออเดี๋ยวจะมาท้าทายกันว่าคุณผู้ชมคิดว่าจะสามารถทานหมดไหม

นะคะยังไม่หมดค่ะทานของขาวแล้วเดี๋ยวพาไปทานของหวาน

ที่บอกเนี่ยหาทานยากจริงเพราะมันไม่ใช่ขนมถ้วยนะ
แต่มันคือขนมอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันสักครู่ค่ะ